ทุกวันนี้รถยนต์ที่คุณขับเหมือนกระจกสะท้อนความเป็นไปในการใช้ชีวิตในปัจจุบันนะครับ
ซึ่งส่วนใหญ่เน้นการทำกิจกรรมกลางแจ้ง
ในบางครั้งก็ต้องฟันฝ่าเส้นทางที่มีความยากลำบาก

จากความพยายามในการซ่อมถนนที่ไม่มีวันจบสิ้นของประเทศไทย
ก็ยังมีผลิตภัณฑ์ยานยนต์อเนกประสงค์ให้เลือกอย่างหลากหลายเช่นกัน
สวัสดีครับ ผมฉ่างอาคมรวมสุวรรณ
และนี่คือรายการขับรถขับของคนรักรถ
วันนี้ผมอยู่ในสนามกังปีมอเตอร์พาร์คในอำเภอบ่อพลอย

ควบคุมรถยนต์ในสถานการณ์ที่ยากลำบากหรือสถานการณ์ออฟโรดนั่นเอง

ยินดีมากที่ได้มาร่วมงานกับพี่ฉ่างอีกที
แล้วก็จะเป็นการพิสูจน์เรื่องหนึ่ง ครับ
ขับจนยางยาง หลุดออกมาเป็นชิ้นๆเลย อ่า
ยางร่อนฉีกหมดเหลือแต่กระทะล้อเลยครับ
ก็มาดูว่าปีนี้เนี่ยผมจะทำยางเขาพังอีกรอบนึงหรือเปล่า

นี่เป็น station แรกที่เราจะต้องขับ
เป็นเครื่องยนต์เบนซิน สองจุดศูนย์ ลิตร กับมอเตอร์ไฟฟ้า
ข้างหน้าเนี่ยจะเป็นหลุมสลับไปสลับมาซ้ายขวาครับ

เพื่อที่จะทำให้รถเนี่ยผ่านพ้นอุปสรรคไปได้
สามารถที่จะช่วยเฉลี่ยแรงบิดในการลุยเส้นทางวิบากได้นะครับ

เนี่ยครับเป็นเนินสลับอยู่ข้างหน้า

เพราะฉะนั้นเนี่ยเจ้าของส่วนมากจะห่วงรถถนอมรถ

เชิงออฟโรดพอสมควรทีเดียว ซึ่งการมาอย่างนี้เราเราจะได้เห็นว่าเฮ้ยจริง ๆ แล้วเนี่ยมันไปได้แค่ไหน

อาจจะไม่ได้ใช้บ่อยแต่ว่ามีมีไว้ดีกว่าไม่มี

อย่างเงี้ยก็ช้ามากเลย แล้วก็ วางตำแหน่งของพวงมาลัยให้ถูกต้องนะครับ
ให้รถไปในทิศทางที่สามารถที่จะเอาตัวรอดลงไปได้นะครับ
พยายามขับ ให้ นุ่มนวล ที่สุดแล้วก็ ใช้ ใช้แรงบิดของเครื่องยนต์เนี่ย โอ เคครับเยี่ยมครับ ค่อยๆปรับ หัวลงครับ
เรียกออกมาโดยที่ไม่ต้องใช้รอบมากไปเรื่อยๆ
รถคันไหนขึ้นช้าๆได้แปลว่าเป็นออฟโรดที่ดี ดีกว่ารถที่จะต้องพุ่งขึ้นไป
ตอนนี้เราลุยน้ำอยู่ฮะ นี่ตรงนี้ลึกนะถึงขอบประตูเลยอะ
องศา ให้ คือ เพราะบางทีเราอยู่ในรถเราเราก็มองไม่ออกเหมือนกันเลยว่ามันกี่องศา

ก็คือก็คือระบบลงเนินโดยที่เอ่อไม่ต้องแตะเบรกช่วยก็ได้นะครับคันนี้มีเนี่ยทำงานแล้ว
เขาจะเบรกช่วยให้ครับส่วนถ้าไม่มี downhill ก็ต้องใช้เบรกเยอะหน่อย

ดีไซน์มาสำหรับการใช้งานในเมืองเป็นหลักแล้วก็ออกทางไกล
ในรถคันนี้ก็มีกล้องมองรอบคันนะครับ
ระบบช่วยจอด ระบบช่วยเบรกแบบ Active
เราไปเข้าไปปรับอะไรไม่ได้ใช่ไหม?
เวลาวิ่งปกติเนี่ยจะเฉลี่ยแรงบิดไปข้างหลังประมาณ
แล้วก็ล้อหน้า สามสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้เป็นทางไฮเวย์ปกติที่เราใช้ความเร็ว
เมื่อใดก็ตามทีที่อยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากฮะ
แกนของรถเกิดอาการผิดเพี้ยน หรือว่าเอียงในมุมองศาที่มันไม่ปกติ
ไม่ว่าจะเป็นการกระจายให้เข้ากันทั้งสี่ล้อ
หรือว่าส่งแรงบิดไปที่ล้อหน้ามากกว่าในบางสถานการณ์
หรือล้อหลังมากกว่าในบางสถานการณ์เพื่อเอาตัวรอดในเส้นทางออฟโรด

พี่คิงหลังจากที่ไปทนทุกข์ทรมานมานะฮะใน station ที่มันเป็นการทำลายรถโดยเฉพาะเลยเนี่ย
อย่างแรกเลยก็คือท้องติดใต้ท้
ติดครูดบ้างนะแต่ว่า มันก็มันก็ผ่านมาได้แต่ว่ามันก็ยังเป็นสิ่งที่เตือนเราว่าอันนี้ มันไม่ควรจะไปลุยอะไรหนัก อ่า อ่า
เสียงมันเป็นแผลในใจนะครืดเนี่ย อ่า มันเป็นแผลในใจ อ่ามัน จะกรีด มันกรีด ใจแล้วนิดนึงครับ คันละสามล้านหก ก็ มันก็มันจะกรีดกรีด ใจเรา ทีละนิดทีละนิด ใช่ไหม
มาดูที่ยางรถเนี่ยนะ โอ้โห สปอร์ตจ๋ามากเลย
การใช้งานของรถคันนี้เหมาะที่จะใช้งานประจำวันในเมืองหรือวิ่งทางไกล มากกว่าที่จะไป ออฟโรดอ่า มากกว่า
แต่ ว่าถ้าจำเป็นจริงๆ เจอ ฉุกเฉิน มันก็พอไปได้ในระดับหนึ่ง ใช่ เจอสถานการณ์ ที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ใช่ต้องไป ฮะ

สถานีสองเนี่ยเป็นสถานีจำลองในลักษณะที่แบบเราเจอในชีวิตจริงก็คือ

ลงไปในทางลูกรังแล้วก็เป็นทางดินด้วย
แล้วก็มีหิน คมๆเยอะด้วย มีหินคมๆมี
ทางโค้งที่ต้องเบาแล้วก็มีทางเนินสลับอะไรพวกนี้ครับ

มีรถเสียหลักท้ายออกได้ ทางจะ ลื่นๆ อ่ามีมี รถเสียหลัก ใช่ทางเราจะลื่นๆหน่อยนะครับ
Station นี้ก็จะไม่มีรถขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ

อ่า ก็ตอนนี้ผมปิด traction ไปแล้วเดี๋ยวจะใช้เกียร์อันนี้ด้วย อ่า
ทางขรุขระมากนะแต่ช่วงล่างแบบนั่งแล้วไม่รู้สึกกระเทือนมาก เออโอเค

คือหน้าหน้าดื้อคือหน้าไหลไปกับท้ายปัด
ก็คือถ้าหน้าดื้อเนี่ยโดยปกติก็เราถอนคันเร่งก่อนเลย
คือถ้าความเร็วไม่สูงเกินไปมันก็จะกลับเข้าเข้าเส้นทางเดิน
แต่ถ้าท้ายปัดเนี่ยเราแก้ด้วยการหักพวงมาลัยขวางกับทางที่มันปัด
ซึ่งลูกค้าจริงๆแล้วก็คงไม่ค่อยอยากจะมาขับแบบนี้
แต่ว่าจริงๆแล้วประสิทธิภาพมันมีอยู่ที่ ที่จะขับแบบนี้ได้

มันก็มันไปอีกแบบหนึ่งอ่า
แต่กันสะเทือนนี่ถึงถึงจะอยู่บนเส้นทาง

ยังรู้สึกว่ามันนั่งสบายยังนุ่มๆอยู่เลยนะ มันไม่ กระแทกกระทั้นแบบ มากจนเกินไป ใช่ดีนะ อืมใช่ดีเลยอะดีเลยอะ
หรับหลุมใหญ่ๆที่เวลาเราตกลงไปเนี่ยนะ
กึ่งกลางเนี่ยสิ่งแรกที่จะเสี่ยง
ต่อการเสียหายก็คือแก้มยางนะหนึ่งสองก็คือแม็กล้อแม็กสามก็คือโช้คอัพครับที่มัน
ยันตัวอาจจะเกิดปัญหาของ
เรื่องของการโช้คแตกได้แต่เรื่องโช้คแตกเนี่ยน้อยที่จะเกิด
โช้คแตกเนี่ยส่วนใหญ่ล้อจะไปด้วยครับ
ล้อยางจะไปด้วยครับแทบแทบจะไม่เหลือเลยเพราะลงลงจนขนาดโชคยันโชคแตกเนี่ยครับ

อันนี้ขับสองหลังครับขับเคลื่อนล้อหลังครับคันนี้
แต่ control โอเคเลยไม่มีปัญหาเลย
จริงๆ แล้วสนามเนี้ยเราอยากจะให้ลูกค้ารู้ว่าจริงๆ รถยนต์ในโลกเนี้ย
มันไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อที่จะให้วิ่งบนทางแบบนี้ทุกวันหรอก
แต่เราต้องการให้ลูกค้ารู้ว่าเอ้ยในกรณีที่เขามีกรณีฉุกเฉินที่เขาต้องรีบออกมาอะไรอย่างเงี้ย
เราสามารถจะลูดออกมาได้เลย
โดยที่ไม่ต้องไปห่วงว่ารถมันจะไปได้หรือไม่ได้
ถูกไหมครับ เท่านั้นเอง ครับ
คืออันดับแรกเวลาที่เราตกใจอะหรือว่ามันรถมันมีเหตุเนี่ย สิ่งแรกจริงๆแล้วเราแนะนำให้เบรก แต่พอเรารู้อาการแล้วเนี่ย
เราคือเรายกคันเร่ง แล้วเราก็ทำสิ่งที่เราเรียกว่า counter steer counter steer ก็คือหักพวงมาลัยไปอีกด้านหนึ่งอย่างเงี้ย เนี่ยอาการ counter steer แก้อาการ ให้ หน้ามันกลับมาที่เดิม นะคือ ถ้ารถมันไป ด้านนี้เราก็แก้มาด้านนี้คือ หลักการง่าย ๆ เลยคือต้องการให้รถไปทางไหน
เรามองไปทางนั้นแล้วมือมันจะตามไปเอง
ซึ่งเราเป็นบริษัทแรกที่แนะนำระบบนี้
ถามว่าณวันนี้ที่เราไปขับแล้วสไลด์เล่นเนี่ย เราปิดระบบ เราปิด ฮะ
ทีนี้ถามว่าปิดระบบแล้วบ้าเหรอ เออ

ในบางประเทศที่เขาต้องการให้รถมันตะกุยเวลาที่มันมีหิมะอะไรเงี้ย

แต่ให้สบายใจอย่างหนึ่งว่า ระบบเนี่ยมันปิดได้
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้น ถ้ามีเหตุ
วิศวกรเขารู้แล้วว่าถ้ามีเหตุคุณตกใจ

เพราะฉะนั้นคุณจะปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ

ก็คือว่าตอนนี้

แต่วันนี้เราไปลุย สไตล์

ก็ทั้งเบาะแล้วก็ช่วงล่างเนี่ยซึมซับ

ถึงแม้ว่าถ้าไปเจอหลุมลึกจริงๆ อันเนี้ย

เข้าสู่สถานการณ์จริงของ
กังปีบ่อพลอยนะครับ

กำลังก็ประมาณ สี่ร้อยสามสิบห้า แรงม้าครับ
ตัวนี้ราคารุ่นต่ำสุดเนี่ย

จนไปถึง ห้า ล้านไปปลายหกล้านนะครับ

ความนิ่มนวลก็จะเหนือกว่าโช้คแบบ

ถือว่าเป็นเจ้าแรกๆในตลาด
ทำมานานมากแล้วตั้งแต่รถใช้งานทางทหาร

จบลงใหม่ๆตอนนั้นเขาก็ต้องคิดรถ
ที่มันใช้งานได้อย่างสมบุกสมบัน
ในกลุ่มเกษตรกรที่ขนพืชไร่
ออกมาขายแล้วก็กองกำลังทหาร

ขายดีมากกว่ารถซีดานนะยอดขายนี่

ด้วยกัน พี่คิงเป็นไงบ้างครับ วันนี้
ผมว่าในในการใช้งาน

อายุมากแล้ว ก็ถ้าตัวเล็กๆ ครับ

อาจจะไม่ไม่ได้โดดเด่นขนาดนั้นแต่
ใช้ งานประจำวันช่วงนี้ฝนตก ครับ
น้ำท่วม ประมาณนี้เอากำลังดี ครับ

ส่วนตัวผมนะครับ หลังจากที่ได้ลองกัน
มีความรู้สึกว่ารถที่ชอบเนี่ย
ก็มองอยู่หลายคันเหมือนกัน
ความสะดวกสบายความใหญ่โตเนี่ย

เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าจะเอาราคาถูกหน่อย อ่าฮะ
ครับ ราคาจะอยู่ประมาณ สี่ ล้านกว่าบาท

ล้านต้นๆแต่พอเป็นดีเซลปุ๊บกลายเป็น ห้า ล้าน ฮะฮะ

ได้มาเรียนรู้การเอาตัวรอด
ในเส้นทางที่มีความยากลำบาก
สักวันหนึ่งเราอาจจะได้เจอในชีวิตจริงนะครับ

วันนี้ต้องขอบคุณเพื่อนผมนะครับ

โปรดติดตามนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ